เรามาดูความคืบหน้ากันหน่อยนะครับว่าหลังจากนี้ไป
จะดำเนินการกันอย่างไรบ้างแล้วจะมีมากกว่านี้หรือไม่อย่างไรนะครับ
เราจะสนทนากับท่านนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย

ครับสวัสดีครับคุณภาคภูมิคุณเข็มสอน
ครับก็วันนี้ได้ทราบรายละเอียดกันแล้ว

ทีนี้สถานะทั้งสิบสองคนในสามกลุ่ม

คือเป็นผู้ต้องหาแล้วใช่ไหมครับท่าน

ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือได้รับการประกันตัวออกไป
ครับก็ทางพนักงานสอบสวนพิจารณา
เงื่อนไขของการประกันตัวผู้ต้องหา
ก็พิจารณาให้ประกันตัวไปครับ

พอได้รับการประกันตัวออกไปเนี่ยนะคะ
คือคดีก็ยังไม่สิ้นสุด

จะสามารถเข้ามาเอี่ยวในแวดวงฟุตบอลได้เหมือนเดิมไหมคะ
ต้องรอให้คดีสิ้นสุดไหมคะหรือว่าแบนเข้าไปเลย
ครับก็ตามความเหมาะสมนะครับครับ
หรือสิ่งที่ควรจะเป็นคือ
เมื่อเขามีมณฑินถูกกล่าวหา
ก็ต้องไปต่อสู้คดีในชั้นศาล
แต่ในช่วงที่อยู่ในระหว่างการต่อสู้คดีเนี่ย
ก็ไม่เหมาะสมมั้งครับที่จะให้มาทำหน้าที่อีก
เพราะว่ามันก็จะสร้างความกังวลใจ
สร้างความไม่ไว้วางใจให้กับ
คนที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือ
คนในวงการกีฬาฟุตบอลล่ะครับ
ก็คือก็ต้องไปสู้กันสามศาลตามคดี

ทีนี้ในส่วนของกรรมการสองคน

ทางสโมสรเขาตัดสินใจเองอะไรยังไงฮะ
ครับก็ถ้าเป็นเรื่องของกรรมการเนี่ยครับ
การจัดลงทำหน้าที่เป็นหน้าที่ของสมาคมนะครับ
ผมพูดตรงนี้เลยว่าเราคงไม่
มีการจัดให้ลงทำหน้าที่ต่อไป
ส่วนเรื่องนักกีฬาฟุตบอล

ใจหรือไม่อย่างไรเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ทางสโมสรจะดำเนินการซึ่งผมคิดว่า
ถ้าเป็นผมนะครับคงไม่รับนักกีฬาเหล่านี้เข้าสังกัดสโมสรแน่
เพราะว่าจะทำให้ นักกีฬาคนอื่นเอาเป็นเยี่ยงอย่างว่าถึงแม้ว่าจะทำผิดแล้วก็ยังมีการ
ชูหรือการดูแลกัน ซึ่งซึ่งเป็นเรื่องที่ ไม่ค่อยจะเหมาะสมเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ ท่านท่านสนยศครับอย่างนี้เนี่ย เห็นท่านบอกว่ามันยังมีมากกว่านี้อีก
นี่แค่ยกแรกเนี่ยนั่นหมายความว่ามีมากกว่าที่เราแถลงในวันนี้ใช่ไหมครับ
ครับวันนี้เราแถลงเฉพาะในส่วนที่เรามีพยานหลักฐาน
และสามารถดำเนินคดีนำไปสู่การออกหมายจับของศาลได้นะครับ
ส่วนที่เกี่ยวข้องอื่นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นจากคำให้การ
หรือการพาดพิงหรือการเชื่อมโยงด้วยพยานหลักฐานใดก็แล้วแต่
ตรงนี้เนี่ยเราต้องการทำให้ทุกอย่างเนี่ยโปร่งใสนะครับ
การจะกล่าวหาใครเนี่ยหรือจะแจ้งข้อกล่าวหาใครเนี่ย
ยื่นขออนุมัติต่อสารเพื่อออกหมายจับได้นะครับ
เพราะว่าถ้าเราไม่รอบครอบแล้วมันนำมาซึ่งความเสียหายได้ครับ
ค่ะท่านสมยศค่ะสิบสองรายชื่อที่ออกมาล่าสุดตอนนี้เนี่ย
เห็นว่าโอ้โหใช้เวลาในการรวบรวมพยานหลักฐานเป็นเป็นปีเลยใช่ไหมคะ
ครับเออก็นับตั้งแต่ผมเข้ามาเป็นนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลเนี่ยนะครับ ผมได้รับการร้องเรียนจากสื่อมวลชน
จากสโมสรฟุตบอลจากแฟนบอลชาวไทยที่ เสนอแนะมา
หรือบอกกล่าวมาว่ามันน่าจะมีการล็อกผลการแข่งขันฟุตบอลล่วงหน้าในในวงการกีฬาฟุตบอลไทย
ผมก็ใช้เวลาตรงนี้ ทำงานร่วมกับ ท่านผบตรพลตำรวจเอกจากทิพย์
และก็สปอร์ตเรียนว่าคำน่าจะมีการล็อคกรมการสังขัดสปอร์ตเรื่องหน้าในวงการกีฬาประกอบสนับไทย
เอ สี่ มาเป็นเวลาเกือบ

แชร์ข้อมูลแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารจนเรากระทั่ง
จนทั้งเรามั่นใจว่ามันเป็นเรื่องจริงเราถึงกล้า
ออกมาเปิด ค่ะ ดังนั้นการขยายผล
หลังจากนี้ค่ะเราจะต้องรอคอยอีกนานเป็นปีเลยไหมคะ

พนักงานสอบสวนจะสามารถรวบรวมข้อมูลหลักฐานได้
มากน้อยแค่ไหนนะครับซึ่งตอนนี้นะครับเอ่อ
ก็มีทั้งนักกีฬาเองทั้งผู้ตัดสินที่ไม่เห็นด้วย
กับ กระบวนการล็อกผลการแข่งขันเนี่ยก็ได้
ทยอยเข้ามาให้ข้อมูลกับผมผมก็ได้รวบรวมข้อมูลเหล่านั้น
แล้วก็ส่งให้พนักงานสอบสวนสอบปากคำคนเหล่านั้นแล้วก็
เข้าไปสู่สำนวนการสอบสวนเพื่อเป็นพยานหลักฐาน
แล้วก็ใช้ เป็นข้อมูลในการที่จะดำเนินคดี
กับคนที่เกี่ยวข้องอีกต่อไป ผมบอกแล้วนะครับว่านี่เป็นจุด
เริ่มต้นเราต้องการให้เกิดสิ่งนี้ขึ้นมันเป็นการนับหนึ่ง

ผู้ที่เกี่ยวข้องหรือบุคคลที่ใช้อำนาจหน้าที่ในทาง
ที่ผิดมากำหนดผลการแข่งขันเพื่อประโยชน์ของตัวเองและพวกพ้องอยู่เบื้อง
เพราะฉะนั้นถ้าผมสามารถกระชากหน้ากากคน
เหล่านี้ออกมาได้ผมก็จะทำครับ ทีนี้อย่างนี้ครับ
ท่านสมยศครับมันจะกลายเป็นดาบสองคมไหมฮะในอีกมุมหนึ่งก็คือเอาละผมเชื่อว่า
คนก็เห็นด้วยผมเองก็ดีใจที่มีการจัดการกับมะเร็งร้ายทาง
วงการฟุตบอลไทยเนี่ยแต่อีกมุมหนึ่งในเมื่อมันยังไม่หมดมันยังไม่
เสร็จ มันจะกลายเป็นว่าทำให้คนเสื่อมศรัทธาไหมว่าอ้าวบอลไทย
โอ้มีล้มบอลนี่อย่างนี้พวกขบวนการล้มบอลมีนี่อย่างนี้ท่านท่านกังวลตรงนี้

แรงกดดันจากแฟนบอลจากสื่อมวลชนหรือผู้ที่เกี่ยวข้องในวงการกีฬา
ฬาฟุตบอลว่ามันมีเรื่องเลวร้ายอยู่ในวงการกีฬาฟุตบอลทำ

บตรผมมีเครือข่ายในการที่จะ

เป็นตำรวจซึ่งมีศักยภาพที่จะสามารถทำสิ่ง
เหล่านี้เนี่ยมันเป็นผลดีผลร้ายหรือจะสร้างความเสียหายหรือหรือจะเกิดประโยชน์
เราได้ข้อสรุปว่าถ้าเราแก้ปัญหาวันนี้และปัญหามันหมดไปหรือน้อยลง
มันก็จะทำให้วงการกีฬาฟุตบอลเนี่ยเกิดการพัฒนา เราเห็นประเทศเพื่อนบ้านเราในเอเชียหรือในอาเซียนนะครับ
เคยมีปัญหาเรื่อง การล้มบอลเพื่อเพื่อการพนันฟุตบอลเนี่ยเสร็จแล้วไม่ได้รับความช่วยเหลือแล้วฟุตบอล ก็ ไม่ได้รับความนิยมนะครับ
แต่สุดท้ายเขาก็กลับคืนขึ้นมาได้เพราะว่าเขาเขา ได้รับการยอมรับมีการเปลี่ยนแปลง
แต่ตรงนี้นะครับเรา ประกาศตัวเราเองเราพิสูจน์ตัวเราเองก่อน
ก่อนที่จะถึงวันล่มสลายของวงการฟุตบอลเพราะว่า แฟนบอลเขา ตรวจเจอหรือตรวจพบ
ตรงนี้ผมถือว่าเราเป็น วิธีการที่ตัดไฟแต่ต้นลมครับ
ครับท่านครับสุดท้ายครับท่านทีนี้ เอาระยะใกล้สุดเนี่ย
เราเหลือบอลชิงนัดบอลถ้วยอีกสองแมทหรือว่าฤดูการน่าจะเปิดฤดูการเนี่ย
เราป้องกันยังไงไม่ให้มันมีขบวนการพวกนี้เข้ามาอีก
ตรงนี้นะครับเราก็ได้เลือกหรือคัดสรร ผู้ที่จะมาทำ หน้าที่ผู้ตัดสิน
ในวันที่ยี่สิบสองแล้วก็วันที่ยี่สิบห้าที่จะถึงนี้ครับ
ผมว่ากรรมการที่เราจะนำมาใช้ในวันนั้นเนี่ย
ก็เป็นกรรมการที่เราคิดว่าเป็นกรรมการน้ำดีนะครับ
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องถ้ากรรมการคนใดที่มีเพียงข้อมูล
หรือมีข่าวว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการล็อกผลการแข่งขันล่วงหน้า
เราก็จะไม่นำมาใช้ในในวันดังกล่าว
แต่ตรงนี้เนี่ยผมได้ลงมาดูแลด้วยตัวเอง
แล้วผมก็พิจารณาอย่างถี่ถ้วนนะครับก็คิดว่า วันนี้เราต้องทำอะไรสักอย่าง
เพื่อความเปลี่ยนแปลงในวงการกีฬาฟุตบอลให้เดินไปข้างหน้า
เราต้องยอมรับว่าบางครั้งทำในสิ่งเหล่านี้เนี่ย
มันก็เป็นเรื่องที่ลำบากแล้วก็อาจจะเจ็บปวด
แต่ก็ต้องทำนะครับเรา เราปล่อยปละละเลยไม่ได้จริงๆครับ ค่ะ อืมครับ

ดีครับคุณเข็มสอนคุณภาคภูมิสวัสดีครับ
ขอบคุณครับท่านพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง

สำหรับในส่วนของกรรมการก็จะไม่ให้ลงสนาม
ในส่วนของนักฟุตบอลก็แล้วแต่แต่ละทีมจะดำเนินการอย่างไร
ครราชศรีมามัสด้าเอฟซีก็แถลงข่าว
ยกเลิกสัญญาไปละวีระเกิดพุทธศา

ถ้าหากว่ามีนักฟุตบอลคนไหนไปเกี่ยวข้องอีก

จะต้องมีการเสียค่าปรับให้กับทีมด้วย
ก็เป็นมาตรการในการป้องกันในอนาคตต่อไป